แต่ว่าไปทำฝันให้เป็นจริงกันไปเที่ยวค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวน้ำผู้เจ็ดสี
ไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียวนะคะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ
ที่น้ำตกบัวตองอำเภอแม่แตงจังหวัดเจียงใหม่เจ้า

ไปดูสิอย่าเจ็ดเด้งสิคุณ
ไปดูสิว่าน้ำผู้เจ็ดสีที่นี่เนี่ยเป็นยังไง
เพราะว่าตั้งอยู่ที่น้ำตกบัวตองอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
บ่อน้ำผู้เจ็ดสีเนี่ยคือต้นกำเนิดของน้ำตกบัวตอง
ที่เราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้ว
น้ำจากบ่อน้ำผู้เจ็ดสีมันจะมีสีแบบ ฟ้าใสๆเลยอะคุณ ค่ะ
ด้วยความที่บริเวณนี้มีสภาพเป็นหินปูนเนอะ
ก็เลยทำให้น้ำผู้ในบ่อใสแบบใสมากจนเห็นเป็นสีฟ้าเลยนะคะ

บริเวณบ่อน้ำผู้เจ็ดสีเขาจะมีสารปู่ย่าอยู่สองสาร
แล้วก็สารบริวารอีกห้าสาร
ซึ่งคนก็จะนิยมมากราบไหว้บูชามาขอโชคขอลาบกัน
โดยมีวิธีการของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน
บางคนเขาบอกเขาจะตักน้ำผู้ขึ้นมาล้างหน้า

บางคนก็ทาทารอบดวงตาพอนิดนึงแตะ
หรือว่าชะโลมตัวให้มันชุ่ม
เปียกนิดนึงล้างไม้ล้างมืออันนี้แล้วแต่
แล้วก็ไปนั่งอธิษฐาน

ขอให้บันดาลความสุขและโชคลาภมาให้ลูกช้างด้วยเถิด
ธุซึ่งสารปู่ย่าแห่งนี้ก็มีตำนานค่ะ

ทำศึกสงครามแย่งชิงความเป็นผู้ใหญ่ในแคว้นล้านนา
เจ้าเมืองและพระมเหสีถูกฆ่าตาย
ทหารเอกชื่อขุนผาดำ
ก็ได้นำพระธิดาเจ้าเมืองสองคน

หนีภัยสงครามมาอยู่บริเวณแห่งนี้แหละ
ซึ่งในตอนนั้นบริเวณแห่งนี้ไม่มีน้ำ
แล้วอากาศนี่ร้อนอบอ้าวเลย
ทางพระธิดาทั้งสองพระองค์ได้อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นรุกคเทวดา
จึงขอให้พระแม่ธรณีดำแทรกแผ่นดินเป็นทานน้ำ
ใต้ดินโผล่ขึ้นมาเป็นบ่อน้ำผู้เจ็ดสี
และเทวดาก็ให้กุมพันธ์เป็นผู้ดูแล
เพื่อไม่ให้ใครมาทำให้น้ำผู้ที่ใสสะอาดมันขุ่นมัว
คุณดูนะเหมือนน้ำผู้เจ็ดสีไหม
เพราะแสงมันสะท้อนลงมาในน้ำ
มันเหมือนว่าน้ำมันใสจนมันมองเห็นสีอื่นไปหมดเลย
ก็เลยทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามาในบริเวณนี้
พอนานวันไปชาวบ้านก็เลยเรียกที่บริเวณนี้ว่าน้องผีหาย

แล้วก็น้ำผู้เจ็ดสีก็ไหลลงมาจนเป็นน้ำตกที่สวยงาม
ชื่อว่าน้ำตกบัวตองนั่นเองค่ะ
และก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
ที่น่าไปมากเพราะว่ามีความสวยงามทางธรรมชาติสูงมาก
น้ำเนี่ยใสมากใสสะอาดไหลเย็นไปหมดเลย
ผู้ที่มีจิตศรัทธาไปแล้วก็ไปกราบไหว้สารปู่ย่าด้วย
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะ
แนะนำว่ามีโอกาสก็ลองไปเที่ยวกันดูนะคะ
น้ำตกบัวตอง
ได้ทั้งไปเที่ยวชมธรรมชาติที่สวยงาม
ได้ไปถือว่าไปขอโชคขอลาบจากศาลปู่ย่าด้วย
ก็ถือว่าได้สองเด้งเลย เออเห็นไหม
ไม่ได้เจ็ดเด้งเหมือนคุณชนะบอก

ใช่ไปเที่ยวด้วยได้แบบขอพรด้วย